มาตามาตาพี่น้องเอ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

เท้ามันคงไม่ได้ยินแล้วแหละ ทำไมเอ้า

เท้าแตะคู่นี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นรุ่นคลาสสิก ค่ะ
คุณเคยเห็นแน่นอนรุ่นนี้ ถูกไหมฮะ ครับ

อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นพระสงฆ์ ค่ะ

บ้านผม เนี่ยทีหลังเล่นอะไรอะเออเล่นอะไรให้ผมได้

โป้งโป้ง

ถูกที่สุด ถูกหรือเปล่า?

ของผมก็เป็นช้างดาวเหมือนกัน
รองเท้าแตะแบบสวมนะฮะที่เพิ่มความ ทนทาน
รองเท้าดีรองเท้านันยางของฉันราคาถูก
อันนี้ก็ไม่แพงราคาสมควร อันนี้ถูกที่สุด
ต่อตอนไหนเนี่ย ตอนลุก

ก่อนที่จะต่อกันไปไกลกว่านี้นี่คือคำถามข้อที่สาม
ใหม่ก็จริงแต่ถูกกว่าครับผม

พี่แบ๊กเอาไงดี ค่ะ อันนี้คือคำถามข้อที่สามค่ะมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ อันนี้ถูกกว่า
รองเท้าช้างดาวทั้งสามแบบสามสไตล์นี้แบบไหนราคาถูกที่สุดจ๊ะเอิงเอิงเอ่ย
ดาวน้อยผ่อนนานผ่อนจนยานก็ไม่หมดไปผ่อนต่อข้างในค่ะ
ครับผม
ช้างดาว ดาวไม่ต้องผ่อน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
ได้สองครั้งคุณจะตอบอันไหนบ้าง งั้นเอางั้นเอา เอา อันนี้แหละ อันนี้ อันนี้อันนี้ อ่าอ่า อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันแรกนะครับ แล้วก็ กับอันนี้ครับ อ่า งั้นคุณเลือกนันยางช้างดาวรุ่นคลาสสิกและเลือกนันยางรุ่นรีแลกซ์นะคะเป๊กจะเฉลยอันที่หนึ่งก่อนรุ่นคลาสสิกนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท และเป๊กจะเฉลยรองเท้านันยางรุ่นรีแลกซ์

รุ่นรีแลกถูกที่สุ ด คุณเกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่ราคาไล่กันเลยอะ เกือบ แล้วเกือบแล้ว
พัน บาท ไม่มีตัวช่วยแล้ว คุณคะข้อ
ต่อไปคำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ คุณค่ะ ปกติทานบ้างไหม

เป็นผลิตภัณฑ์จากนำชัยค่ะแตกต่างกันไปสามแบบนะคะ
แบบแรกค่ะเป็นแผ่นเกี้ยวหยกนำชัยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
อันที่สองค่ะแผ่นเกี๊ยวนำชัยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
ส่วนอันที่สามค่ะเป็นบะหมี่ไข่พิเศษนำชัยห้าร้อยกรัม
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยให้บะหมี่คุณพิเศษกว่าเดิม
ผลิตภัณฑ์ของนำชัยทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
ไปด้วยกันไหม สายตาวอวอนมาก เป็นจังไดล่ะ ไม่แต่เราก็แบบ เอาเอา เอาเอาเอาเอาเอา ซัวอยู่บ่ค่ะซัวอยู่บ่ค่ะ

อ๋อไม่ชั่วนะเป็นคนดีนะ
เอายัง พี่เป๊กถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จากนำชัยทั้งสามแบบนี้ โอเค
คุณเบียร์คุณแบงค์แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?
แผ่นเกี๊ยวหยก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ อันนี้เลย
คุณคิดว่าอันนี้ถูกที่สุดงั้นพี่เป๊กจะเฉลย
บะหมี่ไข่พิเศษห้าร้อยกรัมราคาอยู่ที่
บาท โอ้ว้าว my god
ไม่แพง ไม่แพง สามสิบเก้าบาท
แผ่นเกี๊ยวไข่ ราคาอยู่ที่ สิบแปด บาท ผมว่าอันนี้สิบเจ็ด
แผ่นเกี้ยวหยกจากนำชัย ราคาอยู่ที่

ผ่านข้อสี่ไปได้ตอนนี้มีเงินแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บา
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ดาวิกาค่ะ วันนี้ทำอะไรเหรอ?
หวาย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย

ไลฟ์สดได้ทุกอย่างเลยเหรอ เออได้หมดทุกอย่างหนูอะ

อันนี้ไม่หนึ่งสองสามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ

กินกับมะม่วงยิ่งเข้ากันเข้ากันค่ะ เก่ง

ตรงนั้นเหลือนี่

พัน อ๋อใจหาย อุ้ย

อยากเห็นพี่ดาวิกาเต้นจังเลยครับ เฮ้ย
เพลงมา ดึงดึงดึง

ช่วงหน้าเห็นทีหนักกว่านี้แน่
เตรียมหากันได้ช่วงหน้า

ตึงดึงดุงดุงดุงดุงดุง เลื้อยเขาเลื้อย